นักกีฬาก็ตอนนี้แยกตัวนะครับกลับต่างจังหวัด

ซึ่งการกีฬานั้นก็เตรียมมาตรการในการเยียวยาไว้ครับ

ว่าอาจจะต้องใช้งบประมาณจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
จากการใช้จ่ายงบประมาณจากกองทุนนี้
จะไม่ส่งผลกระทบต่องบประมาณประจำปีของประเทศนะครับ
แล้วก็ยังเตรียมประสานกับสมาคมกีฬาต่าง
เพื่อบอกเล่าประสบการณ์และแนะนำกิจกรรมสำหรับการเก็บตัวอยู่ที่บ้าน
เพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียดแล้วก็รักษาความฟิตของร่างกายด้วยครับ
หลังจากมีการประชุมร่วมกันมติเอกฉันนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ครับผลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานก็บอกว่า
ช่วงเวลาดังกล่าวนั้นไม่มีผลกระทบต่อการจัดการแข่งขันในประเทศไทย
แต่ก็ต้องมีการประเมินแบบวันต่อวันครับ